ไปนครนายกก่อนเลย นักศึกษาผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเรียน
และคิดว่าน้องคงหลับใน หลับในพุ่งไปชนท้าย
รถหกล้อจังเบอร์เรอเลยครับ
คุณผู้ชมเห็นว่ายังไงเพราะว่าบวกแบบไม่เบรกเลยฮะ
รถหกล้อเขาก็จอดอยู่เฉยนะ นี่แหละครับ
ตำรวจสพบ้านนาครับไปที่จุดเกิดเหตุบนถนนสายสุวรรณสอน

ในที่เกิดเหตุพบรถมอเตอร์ไซค์พลิกคว่ำอยู่
ใกล้กันมีรถหกล้อส่งน้ำแข็งฮะคันนี้แหละ
คือด้านหลังได้รับความเสียหายเล็กน้อย
ส่วนคนเจ็บคือนายเอฟอายุสิบแปดปี
นักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในนครนายกครับ
เขาได้รับบาดเจ็บมีแผลที่ใบหน้าแล้วก็ใต้คางฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
คือต้องบอกว่าเคราะห์ยังดีเคราะห์ดีอะไรระเบิดโดนขนาดนี้

คือถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกไม่รู้จะเป็นยังไง
อันนี้ไม่ได้แช่งแต่พูดกันตามข้อเท็จจริง
คุณพรพิพัฒน์คนขับรถหกล้อเล่าบอกว่า
จอดรถลงน้ำแข็งร้านค้าเขา
แล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำจังหวะได้ยินเสียงโครม
รีบวิ่งออกมาดูครับเห็นน้องคนเจ็บนอนอยู่แล้ว
ก็เลยรีบประสานกู้ภัยนะครับให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจคาดว่าคนเจ็บน่าจะหลับในครับเลยพุ่งชนแบบนี้ฮะ จอดลงของอยู่ครับตอนนี้ผมเข้าห้องน้ำอยู่แล้วมีรถขนผักจอดอยู่ข้างหลัง พอออกมาก็เสียงดังตุ้มเลย แล้วอาการคนเจ็บเยอะไหม น่าจะคิ้วแตกครับไปทางโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็บอกเขามา หลบอะไรอะ ไม่บอกเลยครับ ค่ะมอเตอร์ไซค์กับรถใหญ่